ส่วนสาเหตุคือหลายคนก็ถามว่า
เอาล่ะมันถล่มแล้วแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร

เดี๋ยวข่าวนี้จะมีการคาดการณ์จากสองหน่วยงาน
กรุงเทพมหานครแล้วก็สภาวิศวกรรมนะครับ

นายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นำรองผู้ว่าสำนักการโยธานะครับ
แถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับ

มันเกิดวิบัติและพังลงมา
ขณะคนงานดึงลวดอัดแรง
ระหว่างเสาที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบสาม นะครับ
ส่งผลให้เกิดการเสียสมดุลครับ
แล้วก็พลิกตัวทับโครงสร้างสะพานเสียหายไปหนึ่งช่วงสะพานครับ
เข้าใจว่ามันอาจจะเสียถ้าดูมันอาจจะเสียสมดุลแต่ในวิดีโอใช่ไหมพอมันเอียงมาเนี่ยคือจริงแล้วต้องบอกเลยว่าไอ้ขั้นตอนก่อสร้างมันจะช่วงนี้เป็นช่วงที่มัน
มันยังไม่มีความต่อเนื่องเพราะถ้าเกิดมันมีการเสียสมดุลเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะล้มอะไรมาได้ตามหลักแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นมันก็จะเดินหน้าไปเรื่อยถูกไหมพอดึงนี้เสร็จ
ร้อยลวดดึงเสร็จก็ขยิบต่อไป
มันก็เป็นขั้นตอนที่ทุกสะพานอะ
ผมว่าส่วนน่าจะร้อยละเก้าสิบมั้ง
แต่ผู้ว่ากรทมปฏิเสธนะครับ

ปฏิเสธว่ากรทมไม่ได้สั่งแก้ไขหรือเปลี่ยนแบบโครงการก่อสร้าง

แต่เป็นผู้รับเหมาที่ขอเปลี่ยน
เพื่อให้การก่อสร้างเร็วขึ้นคุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่าหลังจากเกิดโควิดสิบเก้าใช่ไหม
การก่อสร้างมันก็ชะงักแล้วก็ไม่เสร็จตามสัญญา
ขณะที่นายวิศนุทรัพย์สมพลนะครับ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
บอกขอเวลาตรวจสอบนะครับ
ในเชิงลึกร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
พระบรมราชูปธรรมหรือว่าวศธนะครับ
หลังจากรู้แล้วว่าสาเหตุมันมาจากความผิดพลาด
ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
แต่ต้องรู้ให้ชัดว่ามันจุดไหนอย่างไร
ฟังท่านรองผู้ว่า อีกสักทีครับ กำลังอยู่ระหว่างที่ระหว่างที่ที่เกิดเหตุเนี่ย มีการดึงลวดระหว่าง Pier แปดสิบสี่ แปดสิบสาม ในไอ้สอง segment ตัวเนี้ยอยู่ระหว่างการทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ตัว launcher ก็มีการพลิกคือการอาจเกิดการไม่สมดุล ตรงนี้ก็เกิดเหตุเนี่ยอันนี้เราก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์สาเหตุเบื้องลึกอีกทีนะครับ
เดี๋ยวร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญทางวิศวกรรมศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยเพื่อไปสำรวจไอ้สาเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเรารู้แหละว่าเกิดระหว่างการก่อสร้างนี่แหละ

ต้องขอเวลาไปตรวจสอบอีกทีครับ

จากเจ้าของโครงการคือกรุงเทพมหานคร
มาฟังจากนะครับท่านนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยกันบ้างไหม

จากเหตุการณ์จุดตั้งต้นของการวิเคราะห์
และจะต้องระบุลำดับของการพังถล่ม

แบ่งเป็นสองกรณีครับคุณผู้ชมครับ
เครนก่อสร้าง ตกลงมาแล้วทำให้สะพานถล่มตามมา
หรือสองนะครับสะพานถล่มแล้วทำให้เครนก่อสร้างมันตกลงมา
ซึ่งท่านบอกว่ายังไม่แน่ชัดนะ
ยังไม่แน่ชัดว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
วิเคราะห์สาเหตุในเชิงลึกเนี่ยจะต้องตรวจสอบไปถึงแบบก่อสร้าง
รายละเอียดการออกแบบการคำนวณระหว่างการก่อสร้าง
ขั้นตอนการทำงานตลอดจนคุณภาพวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง
ถึงจะระบุสาเหตุที่แท้จริงได้ครับ
อันนี้ออกมาจากนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะครับ
สำทับไปกับทางกรุงเทพมหานครครับ

นี่คือในกรุงเทพมหานครนะครับ
ภัยที่เกิดจากการก่อสร้างบนท้องถนนมาดูที่ชลบุรี